ติดตามข่าวดราม่าร้อนของลูกทุ่งสาวอินดี้คนนี้นะคะ
ดังมากค่ะน้องกระต่ายพันธิพาค่ะ
เธอมีเพลงโอ้โหยอดวิวเยอะมากจริง

เพลงนี้นะคะเดี๋ยวเราไปย้อนฟังกันหน่อยนะคะ

ยอดวิว หนึ่งร้อยแปด ล้านวิว จัดไปเลยค่ะ
นี่ยังไงล่ะคะชื่อเพลงว่าตัวละครลับ
คุณผู้ชมอย่างที่บอกไปเพลงนี้๑๐๘ล้านวิว

ดังมากแล้วหลายคนคงคุ้นหูเพลงนี้นะคะ
น้องกระต่ายพันนิพาเป็นเจ้าของเพลงนี้เองล่ะค่ะคุณผู้ชม
แต่เรื่องราวดราม่าของเธอเนี่ยโอ้โหมันเป็นข่าวคึกโครม
เมื่อวานนี้ทั้งโซเชียลแชร์เรื่องของเธอค่ะ
ต้องบอกแบบนี้นะคะปัจจุบันน้องอายุสิบแปดปีแล้วนะคะ
ไม่ใช่สิบห้าปีอย่างที่แชร์กันค่ะ
เรามาไล่เลียงดราม่ากันนะคะค่อยฟังตามกันไปค่ะคุณผู้ชม
เมื่อวานนี้นะคะมีข่าวลือแพร่สะพัดเลยนะคะ
ลือแบบหนักมากว่าน้องกระต่ายเนี่ยซุ่มตั้งท้องกับผู้จัดการส่วนตัว
ซึ่งก็คือชื่อคุณภัยบูลแสงเดือนนะคะ
แล้วก็คลอดลูกเรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ
ซึ่งชาวเน็ตนะคะก็จับผิดภาพของกระต่ายนะคะ

รูปร่างดูอวบอันมีน้ำมีนวลผิดปกติแบบนี้คุณผู้ชมนะคะ
นำซ้ำนะคะการอัดคลิปช่วงหลังมานะคะก็มักจะหาอะไรมาปกปิดหน้าท้องอยู่เสมอ

อีกทั้งในเฟซบุ๊กนะคะก็โอ้โหได้โพสต์ภาพอุ้มเบบีด้วย
เป็นเฟซบุ๊คของคุณแม่ของน้องกระต่ายนี่แหละค่ะ
ที่ใส่หมวกรูปกระต่ายนี่ภาพนี้นะคะ
แล้วก็กรณีที่ชาวเน็ตออกมาวิจารณ์กันอีกนะคะว่ากระต่าย
เผชิญข่าวลือว่าพ่อของเด็กเป็นผู้จัดการคนใกล้ชิด

คือมีข่าวลือมากมายหลายสิ่งเลย
แล้วก็บอกว่าเคยเมื่อสองปีที่แล้ว
เคยโดนอดีตภรรยาออกมาแฉความสัมพันธ์ด้วย
ว่าทั้งคู่เป็นมากกว่าผู้จัดการส่วนตัวแล้วก็ศิลปิน
คือตลอดสองปีที่ผ่านมามันมีข่าวแนวนี้มาตลอดเลย

มีคนไปขุดเฟซบุ๊คส่วนตัวของคุณภัยบูลแสงเดือน

เคยโพสต์ข้อความว่า สองจุดเก้าสี่ กิโลกรัม

เอ้าก็ต้องหมายถึงลูกหมายถึงเด็กไหม

ก่อนจะแก้ไขแคปชั่นแล้วโพสต์ใหม่นะคะว่า

คนเสื้อแดงนี่คือผู้จัดการนะคะคุณผู้ชม
งานนี้ชาวเน็ตประติดประต่อเรื่องราวไปเลย

บอกว่าอ้าวก็เลิกกับภรรยา

คุณผู้ชมเรื่องราวมันดราม่าบานปลายไปคุณผู้ชม
บันเทิงไทยรัฐของเรานะคะต้องรู้ความจริงให้ได้ค่ะ
ปรากฏว่าเจ้าตัวไม่ขอให้สัมภาษณ์ ขอเสียงมา
ปล่อยหน่อยได้ไหมเขาบอกไม่ ไม่ไม่ได้แต่ว่าให้ ข้อมูลได้คุณผู้ชมเจ้าตัวนะคะไม่ขอเอ่อ ขอให้ข้อมูลแบบนี้นะคะบอกว่าไม่รับแล้วก็ไม่ปฏิเสธ อะงงไม่ปฏิเสธยังไงคุณผู้ชมฟัง แบบนี้ ให้ เหตุผลบอกว่าสิ่งที่ทำเป็นสิทธิส่วนบุคคลเออค่ะ อ้าว ให้เหตุผลไหมล่ะพี่แจ๊ค เขา ให้เหตุผลไหม?
แล้วก็ขอให้รอฟังจากปากกระต่ายเองนะคะ
พร้อมบอกว่านะคะวันที่กระต่ายจะออกมาพูดเนี่ยคือ สิบสาม สิงหาคม
ซึ่งวันนั้นเนี่ยน้องเขาจะสตรีมอะไรสักอย่างผลงานหรือเปล่าไม่รู้นะคะ
ส่วนเจ้าตัวยืนยันนะคะว่าไม่มีเรื่องมือที่สามแน่นอน
แล้วก็จะรวบรวมหลักฐานเอาผิดนักเลงคีย์บอร์ดด้วย
เรื่องราวนี้มันก็เกิดกันไปใช่ไหม
แล้วมันก็เลยเกิดข่าวลือไปต่างนานาสร้างความเสียหายให้กับน้อง
บางทีเราก็ต้องฟังในส่วนของน้องเองด้วย
ว่าความจริงที่ตัวเขาอยากจะพูดมันเป็นยังไง
ไม่ใช่เราไปจับเรื่องโยงกันเองอะไรแบบนี้

เอาเป็นว่าวันที่ สิบสาม สิงหาคมนะคุณผู้ชม
รอฟังดูแล้วกันต้องรอฟังจากเจ้าตัวแหละ
เห็นเขาบอกว่านักเลงนักลงคีย์บอร์ดเนี่ย

ใช้คำพูดไม่สุภาพนะคุณผู้ชมค่ะ

สำหรับนักร้องอินดี้ของเราน้องกระต่ายนั่นเอง